คุณผู้ชมฮะหลายพื้นที่น้ำท่วมเนาะเขาก็ต้องปรับตัวเนาะ
เพราะว่าบางพื้นที่เขาบอกว่าไม่มีเรือถึงแม้ว่าจะโดนน้ำท่วม
เขาก็เลยนี่เอาหม้อมาแทนเรือแบบนี้ดูซิใช้ได้ไหมฮะ
แถวบ้านเรียกว่าความโม่

คุณใช้ได้นะแต่ใช้ได้แป๊บเดียว

หม้อหม้อแกงไหมหม้อแบบหม้อแกงอันนี้ เออแล้วดู
คือบางคนไม่มีเรือนะแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีทั้งนั้นแหละ

ถ้าเกิดว่ามีหม้อใบใหญ่อย่างนี้เอามาใช้แทนกันไปได้แต่บางทีนะนะ
มันก็ใช้กันไม่ได้หรอก หรือว่าจริงแล้วเนี่ยจะใช้ได้ถ้าพี่เขาไม่ขยับตัวไหม แต่มันจะไม่ไปไงถ้าไม่ขยับถ้าเรานั่งอยู่มันก็จะอยู่กับที่
คุณพี่เขาพยายามอย่างนี้เพื่อให้มันเดินหน้าพอมันเดินหน้าเสร็จมันหงายท้อง
ท่วมขังอะนะ แต่ว่าถ้าเจอข่าวน้ำท่วมก็เครียดแล้วแต่ว่าเห็นแบบนี้ก็ถือว่าทำให้ยิ้มได้บ้างอะนะยังไงก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ